คือมันเป็นเรื่องที่หนุ่มชาวนครศรีธรรมราชคนหนึ่ง
เขาไปเจอกับไข่มุกสีส้ม
แล้วเป็นไข่มุกยักษ์ขนาดประมาณสามสิบแปดกรัฐค่ะ

เพราะว่ามีนักธุรกิจชาวจีนรู้ข่าวเข้า
แล้วก็จะมาตรวจสอบว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นไข่มุกเมโลสีส้ม
จริงเขาจะทุ่มเงินหลักล้านในการขอซื้อเลย
นี่ค่ะหน้าตาของไข่มุกเป็นแบบนี้คุณ
นี่คือไข่มุกเม็ดแบบเม็ดใหญ่มาก
แล้วลักษณะคือเป็นสีส้ม
ส้มลักษณะกลมเกลี้ยงขนาดเกือบเท่าเหรียญห้านะคะ
เกือบเท่าเหรียญห้าบาทนะคะ
แล้วที่มันน่าแปลกคือมันยังอยู่ในหอยที่ยังเป็นเป็นอะ
คือชาวบ้านคนนึงเนี่ยเขาไปพบหอยมุกบนชายหาด ครับ
แล้วก็นำกลับมาไว้ที่บ้านเพื่อจะแกะเอาเปลือกหอยออกใช่ไหมคะ
คือเขาจะ เอาเปลือกหอยที่มันแวววาวมาประดับกรงนกกรงหัวจุก
คุณนึกออกป่ะชาวบ้านเนี่ยเขาตั้งใจเห็นเปลือกหอยที่มันแบบนี้
ก็เลยจะเอากลับมาปรากฏว่าพอแกะออกมาแล้วเนี่ยพบว่า
เฮ้ยข้างในของหอยมีมุกแล้วเป็นมุกขนาดใหญ่
ซึ่งมารู้ทีหลังว่าแบบนี้ลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าไข่มุกเมโล
ซึ่งเป็นไข่มุกที่หายากที่สุดในโลกค่ะ ขนาดนั้นเลย
แล้วก็ราคาแพงที่สุดในโลก
เรียกได้ว่าแตกตื่นกันค่ะ
หาดทั้งอำเภอทั้งตำบลแหละ
เดินกันว่อนหาบเลยตอนนี้จริง
เดินหาไข่มุกกันค่ะคุณค่ะ
แต่ก็คาดการณ์ว่าคลื่นน่าจะซัดมาเกยนะ
ตลอดตรงแนวชายหาดตำบลเกาะ
ชรอำเภอหัวไซเนี่ยตรงเนี้ย คุณหัสชัยนิยมเดชานะคะเป็นคนที่พบหอยมุกยักษ์นี้เขาเล่าให้ฟังว่า ก่อนพบหอย ยังไง
ตัวเองฝันนะฝันมาหลายคืนติดต่อกันว่า
มีคนแก่เดินถือไม้เท้าแต่งชุดขาวมีหนวดยาวเฟ้ยเลยมาหา
แล้วก็บอกว่าให้ตัวเองออกไปพบที่ชายหาด
จะมีของดีให้เขาบอกแบบนี้
จนล่าสุดฝันเหมือนเดิมอีก
แล้วก็ตื่นขึ้นมาเหมือนถูกสะกดจิตเลย
ก็เลยลุกขึ้นแล้วก็เดินไปที่ชายหาด
ร่องลอยเหมือนคนไม่มีสติ

แล้วก็ไปพบกับลูกทุ่นสีแดงลูกหนึ่ง
ลูกทุ่นตรงนั้นเนี่ยจะมีหอยหลายชนิดหลายขนาด
เกาะอยู่เป็นร้อยตัวเลยค่ะ
แล้วก็มีหอยสามตัวหลุดวางอยู่บนพื้นทราย
ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนโดนสะกดจิต
เหมือนถูกบังคับให้เดินไปหยิบหอยสามตัวนั้นขึ้นมา
แล้วก็เดินกลับบ้านมามีอาการเหมือนเหม่อลอย
ยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนคนละเมอ
จากนั้นเอามาไว้ที่บ้านก่อนหอยสามตัว

จนกระทั่งวันที่สามสิบมกราคมที่ผ่านมา
ตัดสินใจแกะหอยทั้งสามตัวออก

แกะออกมาเนี่ยมันมีเม็ดมุกขนาดใหญ่สีส้ม
อยู่ในหอยตัวล่าสุดที่เขาแกะออกมาเจอ
แต่อีกสองตัวไม่พบอะไรนะ

ไอ้มุกที่เจอที่มันอยู่ในหอยเนี่ย
มันเป็นมุกที่มีราคาแพงมาก
ซึ่งหลังจากที่มีการนำเสนอข่าวออกไปแล้วนี่นะคะ
มีนักธุรกิจจากจังหวัดพังงาสองรายนะมาติดต่อขอซื้อ
รายแรกเขาเสนอราคาให้หนึ่งล้านบาท

รายที่สองเสนอราคาให้สูงถึงห้าล้านบาท

ยังไม่ขายยังไม่ตัดสินใจขาย
เพราะเชื่อว่าน่าจะสามารถขายได้ในราคาที่สูงกว่านี้มาก
จนล่าสุดมีผู้พิพากษาท่านหนึ่งติดต่อมาแจ้งบอกว่า
จะนำนักธุรกิจใหญ่จากประเทศจีนมาตรวจสอบว่าเป็นมุกเมโลของแท้จริงหรือไม่
แต่ระหว่างนี้เพื่อความปลอดภัย
จะนำมุกเม็ดนี้ไปเช่าตู้เซฟธนาคารเก็บรักษาเอาไว้ก่อน
เพื่อความปลอดภัยไงเพราะว่าตอนนี้เป็นที่ต้องการของทุกคนแล้ว
แต่ว่าเออมันก็เป็นคือเราไม่เคยเห็นอะ
พูดง่ายว่าไม่เคยเห็นไข่มุกสีส้มแบบนี้
ปกติไข่มุกทั่วไปที่มีขายก็จะสีขาวสีเข้มเทาเหลืองชมพูบ้าง

ใช่แต่ก็ยังไม่เคยเห็นไข่มุกเมโลสีส้ม
ซึ่งก็เขาเชื่อว่ามันเป็นไข่มุกที่มีราคาแพงที่สุดนะ
เห็นทุกวันนี้ตามหาที่นั่นนี่คนเดินเต็มแล้ว